ข่าวของพระเอกดังคุณปอทฤษฎี
ตอนนี้เข้ารักษาตัวครบ สี่สิบสี่ วันแล้วค่ะ
โดยรวมตอนนี้ยังทรงตัวอยู่ค่ะ
เมื่อเย็นวานนี้นะคะอาน้ำอ้อยสอนมนตรา
ผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกชื่อดังปทฤษฎี
ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนถึงความคืบหน้าอาการล่าสุด

เฝ้าระวังเรื่องปอดอย่างต่อเนื่อง
และตอนนี้ค่ะยังไม่มีส่วนใดน่าเป็นห่วง
ซึ่งตลอดทั้งวันสื่อมวลชนเขาสังเกตได้
ว่าทีมแพทย์ผลัดเปลี่ยนกันมาสังเกตอาการบ่อยกว่าทุกวัน
โดยคุณอาน้ำอ้อยบอกว่าเป็นเพียงแค่การเฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิดเท่านั้น
ไม่ได้มีว่าเป็นสัญญาณร้ายใดนะฮะ
ซึ่งคุณอาน้ำอ้อยเองรวมไปถึงคุณโบแวนด้า
ซึ่งโบเองก็ได้กระซิบแล้วก็มีการสัมผัสตัวด้วย
ขณะที่คุณปอเองก็มีอาการตอบสนองดีเป็นปกติ
แล้วก็ร่างกายของคุณปอดูว่าจะแข็งแรงขึ้นมากด้วยล่ะค่ะ
คือทรงๆอยู่ ยังยังไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลมากนะคะ
ทางทีมแพทย์ก็ยังเข้ายังเข้าไปดูแล้วก็ยังเฝ้าระวังอยู่เหมือนเดิม

วันนี้ได้เข้าไปครับวันนี้อาได้เข้าไป
ไปดูเขาหน้าตาเขาก็เป็นปกติมากขึ้น
คือมีมีน้ำมีนวลขึ้นนะครับ
ส่วนคุณโบก็เข้าไปหลายรอบหน่อย
ก็เข้าไปกระซิบบ้างไปจับเนื้อต้องตัวบ้างคุยนะครับ

คือเท่าที่ทราบพี่ปอเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ

ในเรื่องของปอดก็ยังเฝ้าระวังอยู่เหมือนเดิมครับยังยังไม่

พอถึงตรงนี้แล้วก็คิดว่า ถ้าจะให้พูดก็คือความแข็งแรงของร่างกายปอแข็งแรงขึ้นเยอะ